เอาไปดูต่อคนนี้กันดีกว่านะคะไม่ครบซ้อนใครแน่นอน

ลุยงานเต็มที่อยู่วงการนี้มานานนาน
แต่ก็โอ้โหชีวิตเหมือนจะมีแต่งาน
งานนะเพราะว่าถามเรื่องหัวใจทีไร

แต่มาคราวนี้เรามาเจอพร้อมมากับสายป่านเนาะ

เรื่องหัวใจตอนนี้เอาจริงก็ไม่ว่างแล้วนะพี่แจ๊กกะรีนฝากบอกมาอย่างนี้
แต่ก๊อฟเนี่ยก็ออกตัวยังไม่อยากพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์มากนักนะคะ
เพราะว่าหวานใจเนี่ยเพิ่งผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มานั่นเองค่ะ

เห็นตอนนั้นมีข่าวว่ามีคนคุยแล้ว

แต่ว่าคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่ เหมือนกับ พ่อของเขาเสียครับ
ก็เลยไม่ได้อยาก อืม เขาครับกระทันหันกระทันหันพอดี แต่ว่าก็ให้
กำลังใจกันก่อน กันก่อนครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยแล้วกันนะคะ
ไว้เมื่อไหร่พร้อมเนี่ยค่อยบอกก็ได้เรารอได้ค่ะ